มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปงมหาหอยในน้ำ
ต้องไปดูใต้เลนใต้ดินมีหอยอะไรบ้าง

ขึ้นมาเสร็จแล้วก็ดูไม่ออกว่าเป็นอะไรเลย

พอล้างน้ำเท่านั้นแหละตกใจ

เพราะว่าเป็นหัวมนุษย์นะครับเป็นศีรษะมนุษย์นะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปตรวจสอบแล้วครับว่าเป็นศีรษะของใคร
ตำรวจภูทรนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
เข้าตรวจสอบเหตุพบชิ้นส่วนมนุษย์ในพื้นที่บึงกลุ่มบึงบางช้าง

ที่เกิดเหตุพบชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะมนุษย์ไม่ทราบเพศลักษณะสมบูรณ์

เจ้าหน้าที่จึงบันทึกภาพแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
เพื่อนำไปตรวจพิสูจน์เพื่อตามหาตัวบุคคลนะครับ
โดยนางสมพรเปลี่ยนใจเปลี่ยนจันทึก
ผู้หญิงคนนี้ตกอกตกใจ

บอกว่าก็ลงไปหาหอยตามปกติภายในบึงเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงสายจนถึงช่วงเที่ยง
งมเจอชิ้นส่วนบางอย่างนำขึ้นมาบนฝั่ง
พอนำขึ้นมาเสร็จก็ยังเอกใจสงสัยคืออะไรกันแน่
เอาไปล้างน้ำดูพบว่าเป็นชิ้นส่วนกระโหลกศีรษะ
ไปฟังเสียงของคุณสมพรเขาหน่อยครับ
จมอยู่เหมือนไอ้ หน้าเราไปอย่างเงี้ยนะแล้วก็มันอยู่อย่างเงี้ยผมควานไปอย่างเงี้ยไปเอามือไปเจอไอ้เนี่ยเนี่ยไอ้มันเป็นแง่งแง่งรูอยู่ใช่ไหมมันก็เลยงัดขึ้นมามันทำไมหนักแท้ผมก็เลยเอามาอุ้มอย่างเงี้ยใช่ไหมตอนแรกก็ยังไม่หัน

งมขึ้นมาควานขึ้นมาจากโคน
เอามาล้างน้ำเอามากอดล้างอยู่ตรงท้อง

เออปรากฏพบเป็นหัววางแทบไม่ทันนะฮะ
ก็เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาตรวจพิสูจน์แล้วครับ
ตำรวจก็เตรียมส่งชิ้นส่วนที่พบไปตรวจพิสูจน์โดยละเอียดอีกครั้ง
ก็ตรวจสอบด้วยว่ามีพื้นที่ของตำรวจสถานีไหน
ที่รับแจ้งความคนหายบ้าง